ประมาณการกันไว้ทั้งนั้นนะครับ อะฮะ

ทุกคนรู้เหมือนกันรู้เท่ากัน

มันเหมือนโยนหินถามทาง

ว่ากลัวว่าการยืดรถแมพออกไปสักนิดๆหน่อยๆนี่
ดูมันจะติดขัดเดี๋ยวไอ้นี่เข้าไปปุ๊บ
เพื่อให้ทุกอย่างมันอาจจะลาบลื่นไปก็ได้อะไรก็ได้